ไรไปตรวจสอบพร้อมกันกับคุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียค่ะ

ที่เขตแหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ต้องบอกว่าขณะนี้ผมเองได้มีการย้ายจุดรายงาน
จากเดิมที่เมื่อช่วงกลางวันเนี่ยผมยืนอยู่ที่บริเวณริมชายหาดของแหลมตะลุมพุก
ซึ่งณตอนนี้นะครับที่นั่นถูกจัดให้เป็นพื้นที่อันตราย
แล้วก็เป็นพื้นที่สีแดงไม่สามารถเข้าไปได้แล้วนะครับ
ทำให้ตอนนี้เนี่ยทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยย้ายออกมาอยู่ที่โรงเรียนประชานุเคราะห์
ซึ่งจุดนี้ถือเป็นจุดอพยพชั่วคราวของพี่น้องประชาชนในเขตแหลมตะลุมพุกนะครับ
ซึ่งจะเห็นว่าด้านหลังของผมมีรถของเจ้าหน้าที่กองทัพบก
ที่ได้มีการจอดจัดเตรียมเอาไว้เนี่ย
เพราะว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับมีทางนายจำเริญทิพยพงธาดา
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยได้เดินทางมาที่นี่
เพราะว่าที่นี่อย่างที่ได้มีการนำเรียนก็คือถูกจัดให้เป็นพื้นที่อพยพนอกพื้นที่
แล้วก็มีการรายงานมาด้วยนะครับว่าทางเจ้าหน้าที่ได้มีการเตรียมความพร้อมให้พี่น้องประชาชนเนี่ย
สามารถย้ายไปจากที่นี่ไปอยู่ที่ไหนก็ได้ของส่วนราชการทุกหนแห่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยได้กำชับพี่น้องประชาชนนะครับว่าสะดวกที่ใดให้ไปที่นั่นนะครับ
แล้วก็ในการเดินทางออกนอกพื้นที่เนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องของทรัพย์สินที่จะสูญหาย
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ได้มีการจัดกำลังพลของตำรวจแล้วก็ของทหารเนี่ยยี่สิบกว่านายเลยนะครับ
ที่มีการจัดเตรียมสถานการณ์เอาไว้เพื่อป้องกันเหตุการณ์เกิดการโจรกรรม
ในช่วงที่มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของพายุโซนร้อนที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือบรรยากาศ
แล้วก็นี่คือการเตรียมความพร้อมของแผนการรับมือของพายุโซนร้อนปลาบึกที่จะมีการเข้าสู่พื้นที่ของฝั่งทะเลอ่าวไทยเนี่ย
แล้วก็มีรายงานว่าจุดที่จะเข้าก็คือแหลมตะลุมพุกของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
แล้วก็ข้อมูลรายงานมาล่าสุดน่าจะเป็นการเข้าพื้นที่ของฝั่งอ่าวไทยในวันพรุ่งนี้
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดจนถึงขนาดนี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียนะคะ